คุณผู้ชมคะวันศุกร์แบบนี้อยากให้สดใส
รับวันศุกร์หน่อยจะได้มีแรงมีพลังกันนะคะ
จะพาไปดูคลิปน่ารักปิดท้ายเบรกนี้กัน
มีสองคลิปมีคลิปเวอร์ชันคุณครู

พูดถึงคุณครูยิ่งคุณครูสอนเด็กอนุบาล
เวลาที่เราจะบอกให้เด็กทำกิจกรรมหรืออะไรแต่ละอย่างเนี่ย
ครูต้องสาธิตเสมือนจริงให้เด็กดูเลยนะ

เขาสอนเด็กอนุบาลเล่นเก้าอี้ดนตรี

อ้าว เด็กชาย สืบ อ่าเป็นไงบ้างล่ะฮะ เด็กชายสืบ
เตรียมเลยใช่ค่ะแล้วดูสิ

ลีลาคุณครูนี่คือไปสุดแล้วค่ะ

แล้วก็เต้นแบบสุดพลังมาก

ต้องโยกให้สุดเดี๋ยวจะได้สนุกกัน
เพราะว่ายิ่งใครเต้นแรงจะได้นั่งเก้าอี้
พอครูบอกแบบนี้เด็กก็เตรียมเต็มที่เลยนะคะ

ใช่ค่ะก็เป็นคลิปน่ารักนี่แหละ

พิกัดนี้ว่าโรงเรียนนี้อยู่ที่ไหน

แต่คุณดูพอถึงเวลาที่น้องเขาต้องมาเต้นเนี่ยนะคะ

คุณครูเต้นกินพื้นที่มาก

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้เด็กเขาได้เรียนรู้
การเล่นเก้าอี้ดนตรีเป็นการออกกำลังในรูปแบบหนึ่งด้วยนะคะ
อันนี้คลิปแรกผ่านไปเวอร์ชันคุณครู

หนูก็ออกไปรับของรางวัลอะไรปลอบใจกันหน่อย
ใช่อาจจะคลิปแรกคุณครูไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันนักเรียนคุณสืบสกุลเวลาท่องสูตรคูณเนี่ย

สอง หนึ่ง สอง สอง สอง สี่ สอง สาม หกก็เป็นทำนองแบบนี้

นี่มาดูน้องที่โรงเรียน มัธยมวัดใหม่กรงทองที่ปราจีนบุรีค่ะ

ใช่เขาก็คัดเลือกมาเลยดูสะโพกดูลีลาสิ

ครับ
แม่คุณอริยาเต้นใหม่สิ

ตามน้องเพราะว่าท่องสูตรคูณธรรมดาโลกไม่จำ

คือทั้งสนุกทั้งมันทั้งคิดไวทั้งท่องให้ตามเพื่อนให้ทัน
คือสมองส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งไปจำแม่สุดคูณถูกไหม
ครับ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งไปจำท่าเต้นเหรอ?

คือเขาค่อยท่องเก็บสะสมมาทีละแม่ทีละแม่
ไม่ใช่ว่าอยู่จะมาเต้นได้ทุกแม่แบบนี้
แม่สองก่อนแม่สองอาจจะเริ่มตั้งแต่ป๑
แม่สามปสอง คบแม่สิบสองนี่ต้องปอะไรมอะไร

แต่นี่เป็นความสามารถของน้องแล้วก็เป็นเทคนิคของคุณครูเขา

แล้วเด็กดูสิทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มที่นะ

ชอบมากเลยคนฝั่งซ้ายข้างหน้าเนี่ย

ก็เป็นคลิปน่ารักฝากไว้ในวันศุกร์ด้วยนะครับ